หวยใต้ดินผมพาคุณขึ้นมาบนดินดีกว่า

หวยบนดินหรือที่เรียกว่าลอตเตอรี่
หรือคำที่ชัดเจนคือสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง

อยากจะชวนคุณสืบสกุลไปต่อแถวซื้อพ่อค้าพีชสักวันหนึ่งนะ

คือด้วยความซื่อสัตว์ของพ่อค้าพีชนะฮะ
ที่มีลูกค้าสั่งลอตเตอรี่แล้วก็ถูก เก้าสิบ ล้านบาท
พ่อค้าพีชก็เอาลอตเตอรี่ไปให้เขาทั้ง สิบห้า ใบนะครับจนเรียบร้อยแล้ว
ซื่อสัตว์ตรงนี้ทำให้คนชื่นชมมาก
แล้วบอกว่าอยากจะตามไปหาซื้อตามแผงของพ่อค้าพิชเหลือเกิน

อาจจะมีรางวัลใหญ่ในงวดต่อไปอีก

เขาก็มีคนถูกรางวัลจากแผงเขาเก้าสิบล้านแล้วอะ

รางวัลใหญ่ไปอยู่ที่แผงเขาถึงสองรอบสองงวด

ใช่แต่พ่อค้าพีชเนี่ยนะเขาบอกเขาขายหวยมาตั้งแต่ สิบสาม อายุ สิบสาม ขวบ
ตอนนั้นที่เดินเร่ขายก็ไม่เคยมีรางวัลใหญ่เลยนะ
มาเนี่ยมาเปิดแผงอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้แหละ

มาในปีเดียวกันอีกต่าง หากนะครั่ บ ใช
เมื่อวานนี้นอกจากนักข่าวของเราไปทำข่าว
จากประชาชนไปแห่ซื้อลอตเตอรี่ในแผงของพ่อค้าพีชแล้ว
เพราะว่าเขาเพิ่งไปรับลอตเตอรี่มาขายใช่ไหมเพิ่งเปิดแผงนะครับ
ก็จะมีอาจารย์เป็นหนึ่ง
สินแสชื่อดังที่คนในวงการบันเทิงก็รู้จักกันดี
มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเป็นดาราและคนในวงการบันเทิงนะครับ
เชี่ยวชาญด้านดวงชะตาลายเซ็นและห่วงจุ้ย
เมื่อวานนี้ไปถึงแผงของพ่อค้าพีชเลย
นะฮะที่สมุทรสาครนะครับ
ก็ไปมอบป้ายที่มีอักษรคำว่ารวย

แต่ก่อนพ่อค้าพีชก็มีป้ายแบบนี้นะเล็กอยู่ในแผง

เป็นของอาจารย์เป็นหนึ่งสินแสเป็นหนึ่งนั่นแหละ

แต่ตอนนี้สินแสเป็นหนึ่งให้แบบป้ายใหญ่มาเริ่มเทิมเลย

แล้วเซ็นทั้งที่ตู้ที่แผงขายค่ะ
แล้วก็เซ็นที่รูปคำด้วยนะ
รวยมอบให้กับคุณธนวัฒน์คำแหงพล
หรือว่าพ่อค้าพีชนะฮะพ่อค้าลอตเตอรี่ที่เป็นผู้ซื่อสัตว์เหลือเกินนะครับ
อกจากนี้อาจารย์เป็นหนึ่งได้เดินรอบตู้รอบแผงของพ่อค้าพีชเลย

ใช่ อยากรู้เหมือนกันไงคะว่า เอ๊ะทำไมรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมันมาปรากฏอยู่ที่แผงของพ่อค้าพีช
มันมีหลักฮวงจุ้ยอะไรดีอย่างนั้นหรือเปล่า
นอกจากเซ็นคำว่ารวยแล้วนะฮะแล้วก็เซ็นชื่อกำกับแล้วนะครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งเดินรอบเลยแล้วก็เดินเกือบทั่วปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันถนนเอกชัยก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นปั๊มแล้วก็มีแผงมีตู้ของพ่อค้าพีชตั้งอยู่นะครับ
อาจารย์เป็นหนึ่งบอกแบบนี้ด้านหน้าตู้มีต้นไม้มีเสาไฟดี
และเมื่อหันหน้าเข้าร้านซ้ายมือเป็นห้องน้ำดี้
ห้องน้ำก็เหมือนน้ำที่มันไหลเวียนอยู่ข้างร้าน
ขวามือมีร้านขนมมีการต่อไฟดี
เท่ากับว่าด้านซ้ายเป็นน้ำด้านขวาเป็นไฟดี

ความดีนี้ยิ่งจะส่งเสริมทุกอย่างรวมถึงโชคลาภด้วย
และที่อาจารย์มาวันนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะมาตามกระแส
แต่ได้ติดตามข่าวเห็นร้านของคุณพีชเนี่ย
มีรูปภาพอักษรคำว่ารวยของอาจารย์เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ก็เลยอยากรู้จักพ่อค้าพีชมากยิ่งขึ้น

คำว่ารวยใหญ่กว่าเดิมมาให้ถึงกับมือนะครับ
ฟังเสียงอาจารย์เป็นหนึ่งสินแสเป็นหนึ่งนะฮะ

เขาจุดเริ่มต้นเขาดีดังนั้นความดีของเขาเนี่ย

ซื้อของกับคนที่เขาเขา
คือดวงตอนนี้ดวงเขาออร่าเต็มที่เลย
อย่างที่บอกว่า แน่นอนดวงเฮงของเขาอะเธอ

เขาก็จะมีโอกาสที่ที่มีความเห็งมากกว่ามากกว่ามากกว่าสิ่งที่ที่ทั่วไปอะ

เรามาฟังคุณพีชบ้างดีกว่านะฮะ
คุณพีชบอกว่าได้รูปภาพอักษรคำว่ารวยมาจากพี่ชาย

เมื่อศึกษาไปก็พบว่าเป็นของสินแสเป็นหนึ่ง
ได้ติดตามอาจารย์ทางเฟซบุ๊กมาตลอดนะครับ
รู้สึกดีใจมากที่สินแสมาหาแล้วก็มาดูห่วงจุ้ยให้
แล้วก็มาเจิมตู้ขายลอตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ
คุณพีชบอกว่าขายลอตเตอรี่มาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
เดินเลขขายเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป
ชาวจังหวัดเลยหลายคนที่เขาก็เดินเลขขายกันนะครับ

ก็ไม่เคยมีรางวัลที่หนึ่งเข้าแผงสักที
มากสุดก็รางวัลที่สองเคยมี
ตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เริ่มขายประจำที่แผงนี้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ที่ตู้แห่งนี้ก็เริ่มมีรางวัลใหญ่มาปรากฏในแผงของเขาแล้ว
ล้านบาทเดือนกรกฎาคมงวดประจำวันที่หนึ่ง
แล้วก็นี่แหละครับงวดล่าสุดหนึ่งกันยายน
ค่าอีกเก้าสิบล้านบาทรวมสองครั้งแล้วนะครับ
ที่ผ่านมายึดหลักการค้าการขายก็คือความซื่อสัตว์ซื่อตรงนะครับ
ไม่เคยโกงลูกค้ารู้สึกดีใจที่เรื่องนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ถือว่าเป็นตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดเลย
ที่เป็นกลุ่มของผู้ค้าลอตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ที่ได้แสดงออกถึงความดีความงามของคนอาชีพค้าขาย
และฝากด้วยว่าถ้าไม่มีโอกาสมาซื้อลอตเตอรี่กับนายพีช
ก็ซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดเลย
หรือพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นก็ได้นะครับ

หลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องของ
เอาจริงก็ สามสิบ ล้านกาญจนบุรีนะ

เรื่องของการทำหน้าที่ของคนขายลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ

กรณีของคุณพีชกู้หน้าคนขายลอตเตอรี่ได้เยอะเลย

บทสรุปในศาลคือก็ยังไม่เรียบร้อยก็ตามนะ

แต่พอเห็นเรื่องแบบนี้คือเอาจริงเราเป็นคนอ่านข่าว
คนเสพข่าวเราก็รู้สึกชื่นใจ
ใช่ตามชื่นใจตามนะครับ
เพราะว่ามีคนขายลอตเตอรี่ที่มีความซื่อสัตว์แบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องดราม่าที่คุณพีชบอกว่า
เงินรางวัลจากผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาท
แล้วก็ให้สินน้ำใจนะตอบแทนคุณพีชหนึ่งแสนบาท
ราม่าที่บางคนบอกว่าโอ้มันน้อยไปหรือเปล่า
คุณพีชบอกว่าได้มากกว่าหนึ่งแสน
เพียงแต่วันแรกผู้โชคดียังไม่ทันตั้งตัว
ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินจึงบอกให้หนึ่งแสน
ความจริงให้มากกว่านั้นนะครับ
แต่คุณพีชบอกว่ายังไงก็ไม่คิดเรื่องเงินอยู่แล้ว
เพียงแค่ลูกค้ามาช่วยซื้อก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้คือมากกว่าหนึ่งแสน
เขาบอกได้เลยครับความจริงจากผมคือมากกว่าหนึ่งแสน
เพราะว่าตอนนั้นที่เขาให้แสนเดียวคือ
เขายังไม่ไปขึ้นเงินเขาก็มีเงินในบัญชีแค่นั้น
ผมก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้
ผมไม่ต้องการสิ่งตอบแทนที่พี่เอาหวยไปก็โอเคแล้ว
ผมจะได้ทำงานผมได้เต็มที่ครับก็ไม่ได้หวังอะไรจากเขา นะครับ
เรื่องเงินเรื่องทองเราก็ไม่ได้ถามหรอกนะว่าจำนวนเท่าไหร่กันแน่นะครับ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจระหว่างลูกค้ากับพ่อค้าพีชละกัน
ถูกต้องเพราะว่าพ่อค้าพีชเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอก
แค่ก็อยากให้ลูกค้าที่ซื้อเข้าไปเนี่ยคือก็มาอุดหนุนเขา
แล้วก็ได้เงินรางวัลแล้วคือไม่จำเป็นต้องเอามาให้เขาเยอะแยะอะไรมากมาย

ย้ำเรื่องจัญญบันการขายไม่เปิดเผย
ชื่อลูกค้าไม่เปิดเผยตัวตนของลูกค้าที่ถูกรางวัลใหญ่ไปนะครับ
เมื่อวานนี้ก็เป็นวันขายลอตเตอรี่วันแรกของงวดวันที่ สิบหก กันยายน
พ่อค้าพีชเพิ่งจะมารับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

คุณแต่ก่อนที่จะแบบพ่อค้าพีชจะมาเลยนะ
นักข่าวเราไปรออยู่ตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะ

พยายามที่จะเอาลอตเตอรี่ใส่ซองอยู่เลยนะ

แต่ลูกค้าต่อคิวกันมาซื้อเลยนะครับ

และมีลูกค้าจากเยอรมนีเพิ่งสั่งมา สิบห้า ใบ

นะคุณพีชก็ถามลูกค้าไป
อ้าวแล้วผมจะเอาไปให้พี่ยังไง ถ้าถ้าถูกอะ จะให้

ลูกค้าบอกไม่เป็นไรเก็บไว้ที่พ่อค้าพีชแหละเพราะเชื่อใจ
ถ้าถูกก็ไปขึ้นเงินรางวัลแล้วค่อยโอนมาให้

พ่อค้าพีชไปขึ้นเงินรางวัลให้แล้วเดี๋ยวโอนเงินสดมาให้ที่เยอรมนี

โอ้โหหลายคนอาจจะอยากรู้ว่างวดนี้พ่อค้าแนะนำเลขเด็ดอะไร

อันนี้เป็นคำบอกมาจากพ่อค้าพีชแล้วกันนะ
เราไม่ได้ใบ้ลอตเตอรี่อะไรสักอย่างนะ
แต่ว่าพ่อค้าพีชบอกว่าเอาลองดู ลองซื้ออายุเขาก็ได้ สามสิบห้า ปีนะครับ

บางคนเขาก็ตีไปบวกหนึ่งบางคนเขาก็ตีไปลบหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ
แต่ที่แน่แผงขายของเขาเปิดขายประมาณเจ็ดโมงเช้าถึงประมาณสองทุ่มนะครับ
แล้วก็มีแฟนสาวคนสวยมาช่วยขายด้วยนะจ
ใช่ที่เราเห็นกันช่วยแม็กลอตเตอรี่อยู่บนแผงนี่แหละค่ะ

คือปั๊มน้ำมันบนถนนเอกชัยอยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัยที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
แล้วดูสินักข่าวเราไปนะตั้งแต่ฟ้าสว่าง

จะต้องถามแล้วล่ะว่าคุณยุธยาไปได้มากี่ใบ
หรือว่าได้ไลน์ของพ่อค้าพีชมาหรือเปล่า

คุณผู้ชมเขาอยากรู้ไลน์ของพ่อค้าพีชเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมถ้าได้มาจริงเดี๋ยวจะบอกแน่นอน

ครับเรื่องราวดีแบบนี้เราก็นำเสนอไป
แต่ว่าคุณผู้ชมก็ส่งความคิดเห็นมาเยอะ

บอกว่าอยากให้ทางภาครัฐเองและกองสลากเองนะครับ
ก็ต้องไปตรวจเรื่องหวยใต้ดินกันให้หนักหน่อยนะครับ
ค่ะเมื่อกี้อ่านเรื่องราวดีนี่ก็รู้สึกว่าได้ยิ้มตามนะ